ไปดูเหตุการณ์วัยรุ่นมีปัญหากันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มท้าทายกันในเฟซบุ๊คคุณนัทพงศ์
แต่ว่ามาเจอกันกลางถนนค่ะนะครับ
พอเจอกันก็ไล่ทำร้ายกันกลางถนน
พอมีฝ่ายหนึ่งล้มลงอีกฝ่ายหนึ่งก็เรียงคิว

วัยรุ่นมีทั้งมีดทั้งไม้ทั้งท่อนเหล็ก
เข้าไปรุมกระทืบอีกฝ่ายหนึ่งที่ล้มอยู่ข้างรถค่ะ
กลางถนนในหมู่บ้านประชานิเวศสามที่นนทบุรี

เนี่ยค่ะไปทำร้ายคนที่นอนเจ็บอยู่
คนที่อยู่ในร้านอาหารพากันลุกหนีกลัวลุกหลงกันทุกคนค่ะ
พยายามจะห้ามบอกอย่าทำอย่าทำแต่ไม่เป็นผลนะคะเนี่ยค่ะ
ประมาณสักหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องอีกมุมหนึ่งนะคะ
หกเจ็ดคันซ้อนสองมา แล้วตรงทางแยกเนี่ยค่ะ
เป็นจังหวะที่เจอกันกลุ่มคนเจ็บขี่รถออกมาพอดี
กลุ่มนี้พอเห็นปุ๊บเลี้ยวรถกลับมาเลยค่ะนะคะ
แล้วก็จะเห็นผู้ชายคนนึงวิ่งหนีอีกคนนึงก็ถือมีดวิ่งตามมาจะทำร้าย
แต่ว่าตามไม่ทันเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งหนีอยู่
อีกคนนึงตามมาแต่ตามไม่ทันนะคะ ตอนที่ไปในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พบรถนะคะมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินกับรถฮอนด้า
พี ซี เอ็กซ์ สีแดงล้มคว่ำอยู่แล้วมีมีดตกอยู่เล่มหนึ่งค่ะ
มีผู้บาดเจ็บคือในรัฐศักดิ์หรือในตูนอายุ ยี่สิบ ปี ถูกแทงสามแผล
แล้วก็นายสมเจตหรือในตีอายุสิบเก้าปีถูกแทงข้างหลังหนึ่งแผล
ก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ ป้าพรค่ะป้าพรเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยตรงจุดเกิดเหตุ
ถ้าถ้าเราดูในคลิปก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปตะโกนห้ามอยู่
นั่นคือป้าพรนะคะเล่าบอกว่า

อยู่ริมริมทางซ้ายมือเข้าไปห้าม
นี่คือป้าพรเล่าบอกว่ามากันสิบกว่าคน
พอเห็นไล่ทำร้ายก็วิ่งเข้าไปห้าม
หนึ่งในนั้นลุกขึ้นมาเงื้อมีดจะแทงคนที่ล้มอยู่

เขาก็เลยบอกว่าให้พอให้พอให้หยุดได้แล้ว
หลังจากนั้นวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็แยกย้ายกันไปค่ะ
เราก็วิ่งออกไปห้ามเขาอะ พอห้ามเขาเสร็จแล้วเขาก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ทีนี้เขาจะแทงเขาบอกไปทำน้องเขาก่อนแต่เราไม่รู้ว่าคนไหนทำน้องเขาก่อนเขาชี้ไอ้คนที่นอน
ลมอะเราก็บอกหยุดแล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วพอได้แล้วเราก็พูดอย่างเงี้ยเขา ก็ประมาณห้าหกคนอะแต่มันเป็นสิบอะนะคะแต่เข้ามาเขาวิ่งเป็นสิบอะ เขาเป็นสิบคนเราไม่รู้แต่เรา กี่คนนะคะเห็นกี่คน
เป็นเพราะห่วงไอ้คนนั้นมาโดนกระทืบไงเราก็เลยวิ่งออกไปดู โอ้โหคือขนาดห้ามแล้วก็โดนไปสามแผลนะคะ

พนักงานที่ขายอาหารตรงใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่า
เห็นกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคนจอดมอเตอร์ไซค์
ซุ่มอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์ข้างร้านสะดวกซื้อ
พอเห็นกลุ่มคนเจ็บขับรถผ่าน
ก็ตะโกนเสียงดังแล้วก็ชักมีด
เหมือนชูออกมาเหมือนจะไปรบอะค่ะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดออกไป
จนรถล้มแล้วก็รุมทำร้ายคนเจ็บค่ะ
เสียงแบบแค่แบบ

เฮ้แล้วก็ควัก

ไม่รู้แหละมีดไม้แต่เห็นนะมีดแต่เห็น
เออคือถือคือคือชักออกมาเลยอะ

แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนู้น
เออ นั่นแหละตึงตึงตึงตึงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มีน้องที่วิ่งมา
น้องที่วิ่งอีกคนที่มากับน้องผู้ชาย

คือวิ่งมาแล้วบอกช่วยด้วยช่วยด้วยประมาณนั้น
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออเพื่อนผม
ผ่านหน้าร้านไป ตำรวจสภ.
รัฐนาธิเบศสอบสวนเบื้องต้นนะคะ

ก็นัดเคลียร์กันแต่เมื่อวานเนี่ย
รถสวนกันก็เลยขับปาดหน้ากันไปมา
จนรถล้มแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่เรียกกลุ่มเพื่อนคนเจ็บมาสอบปากคำ
และตอนนี้รู้เบาะแสของผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ

ส่วนในรัฐศักดิ์อาการยังโคม่า

ซึ่งก่อนหน้านี้นายรัฐศักดิ์เองก็เคยประสบอุบัติเหตุผ่าตัดสมองด้วย

อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ